เหมือนเหมือนท่านบอกว่าให้เอ่อครองคู่กันอย่างมั่นคง
แล้วก็มีความสุขประมาณนี้ค่ะ
ท่านพระราช

ผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือพูดผิดนะครับ

ก็ เอ่อรดน้ำสัง
รับใบมะตู

แล้วก็เจิมครับผม รับลงทอง ค่ะ ตอนงานมั่น
ที่กับแขกผู้ใหญ่นะฮะ
ยังไงบ้าง ก็ก็โอ เคครับโอเค นะ บรรยากาศ วันนั้น เพื่อน เจ้าสาวเฮฮา

แต่ก็ตื่นเต้นค่ะงานนั้นตื่นเต้นมาก

แล้วเราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไร
ก็เลยค่อนข้างค่อนข้างตื่นเต้น

เพื่อนเพื่อนบิวตั้งแต่คืนก่อน

ไม่ว่าจะเป็นกี้เองพี่ป๊อกเอง

หลายคนชมว่างานสวยงดงามทั้งชุดเองแล้วก็ชุดเพื่อนเจ้าสาวเองด้วยค่ะ ตั้งใจยังไง

ที่มาช่วยเราทั้งสองคน

ทีมงานของที่บ้านทั้งสองคนเอง

อาจารย์วีระธรรม อาจารย์วีระธรรมมี

ก็เลยออกมาแบบแนวที่เราต้องการ

กั้นประตูใช่ไหมคะ ก็
ผมไม่ทราบผมน่าจะซองน่าจะมีหลายรูปแบบอะครับ
แต่ตอนที่ถึงเขาเรียกว่าอะไร
เหมือนพ่อพ่อก็ตื่นเต้นมากแจก
ผมก็คือเราด้วยความที่เพื่อนผม

พอที่ จะเดาได้ ว่าจะโดนอะไรประมาณไหนบ้าง พอจะ รู้
แต่ด้วยด้วยเอ่อด้วยเรามีท่านอยู่ตรงนั้นกับเราก็รู้สึกว่า

ประตูผ่านง่ายมาก เขินไหม

ทั้งหมดเลยของงานหมั้นและงานแต่ง
ผมว่าเขินสุดน่าจะเป็น ตอนเดินเข้าไปในงานแต่ง
เหมือนเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร

เดินเปิดตัว แล้วประตูอะคะมีประตูไหนยากสุดไหม ผมประตูเหรอประตูไม่ก็เท่าเท่ากัน ทุกประตูง่ายหมดเลยอย่างเงี้ย เสียเสียไปกับประตูไหนมากสุด เสียประตูไหนมาก สุด ผมว่าตั้งแต่ประตูของย่ากับคิม
ครับ ที่พ่อเดิน
มาปุ๊บแจ็คแจ็คแจ็ค พ่อบอกว่าเพื่อนเจ้าสาวสวย
ตะลึงความสวยมั้งสงสัยงง ต้องเตือน
เตือนว่าเพิ่งประตูแรกเอง อย่า เพิ่ง ใช่ เดี๋ยวไม่พอ ไม่งั้นเดี๋ยวซอง ไปไม่ ถึงค่ะ ขันหมากสวยไหมคะ ขันหมากงา มมากค่ะ ใช่ใช่ ต้อง ขอบคุณ ต้องขอบคุณเอ่อ
ทางพี่ต้นด้วยครับที่ ขันหมากสวยงาม Power skill จัดมา จัดมาเป็น
ที่เราต้องการเลย ใช่ จัดให้ดูก่อนวันจริงด้วย เลิศมาก ใช่ สุดท้ายถามนิดนึงสินสอดทองมั่น เอ่อสินสอดทองมั่นเหรอครับ

ครอบครัวละกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเอาตั้ง
ตั้งแต่ผมเกิดจนถึงผมมีวัน
นี้ผมเชื่อว่าคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวผมให้อะไรมา เราไม่

ตอบแทนได้อยู่แล้ว แล้วหลังจากนี้ไปก็มีอะไรอีกเยอะแยะที่ที่ให้เรา
ไปเอ่อสร้างครอบครัวแต่อยากจะขอไว้เป็นเอ่อ เรื่องภายใน
ครับผม เนี่ยผมผมแอบงงมากเลย มีมีที่

ดกันไว้ มีเท่าไหร่นะ ห้ามี ห้า มี แปด มี สิบโอเคเดี๋ยวค่อย ก็อย่างที่ เออ สิบ บ้าง มี ห้ามี แปด มีสิบมาทุกเลขเลยค่ะ อะหวยออก
บอกว่าตอนที่ผมขอกี้แต่งงานที่ดิสนีย์อันนั้นผมผมซื้อเองใช่ไหมครับ
ซื้อให้เป็น หนึ่งจุดสี่ อันนี้ ก็เลย กลับกันเป็น สี่จุด หนึ่ง ครับผม เพราะ เลขสิบ สี่เขาชอบ เบอร์ไหน สี่จุดหนึ่งครอบครัวกี้ฝากครอบครัวกี้ฝากฝังอะไรกี้กับป๊อกบ้างครับ อืม
ขนาดนั้นครับเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา ตลอดอยู่แล้ว ก็ ใช่
แค่อยากให้ รักกันไป นานๆดูแลกันไปตลอด ช่วยเหลือกันมาตลอด อย่างตอนนี้ได้ใช้ว่าเป็นสามีภรรยากันแล้วมัน รู้สึกยังไงบ้างคะเป็นทางการ ตอน ก็จริงๆก็ไม่ค่อยไม่
ยังไม่ชิน ก็เป็นสามีภรรยาเนี่ยภรรยา
ตามถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันที่แปดแล้ว
เพราะว่าเราเราเราจดทะเบียนสมรสกันที่ วันที่แปดหลังจากรับ
ราชทานน้ำสังค่ะ แล้วพอวันที่เก้า กี้เปลี่ยนนามสกุลเลยไหมมาใช้ ยังค่ะตอนนี้ยังค่ะ ในนั้นน่ะเปลี่ยน
ไปแล้วแต่ยู ต้องไปทำ บัตรประชาชนอ๋อใช่ ยังยัง ค่ะตามนั้นค่ะ ใช่ ก็ จริงๆด้วยความรู้สึกของเราผม
ว่าเหมือนเดิม เพราะว่าเราก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นอยู่
แล้ว มันจะเปลี่ยนไปตรงที่คนแซวเนี่ยแหละค่ะ มันมีของเขาก็

ก็อาจจะ ที่จริงมีให้เลือกว่าเป็นนางสาวก็ได้นางก็ได้ ตอนแรกหนูเลือกเป็นนางสาวเขาบอกทำไมอะทำไมถึงเป็นนางสาวอะนางไปเลยนางไปเลยบอกเหรอ ก็ได้แล้วแต่เขา มันจะได้ มันจะได้มี
อะไรเปลี่ยนแปลงนิดนึงไงไม่งั้นโหน เป็นนางราศีค่ะ และ และชื่อก็ดูแบบว่าดูเป็นอายุเยอะอยู่แล้วชื่อราศีดูเป็น
ยายดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว พอเป็นนางราศีมันยิ่งแบบว่าดูแก่เข้า
ใหญ่เลย เปลี่ยนเลยหรือว่าต่อท้ายคะเป็นราเป็นนางราศี อ๋อเป็นนาง

ค่ะ ยาวค่ะ ใช่เพราะมันมีเอกสารของของพาสปอร์ตสเป ยาวมาก

ทั้งแบงค์ทำเยอะไปหมด
ก็เลยเดี๋ยวรอให้ปีหน้าว่างๆค่อยค่อยไป
ก็ต่างนะคะแต่เหมือนเราได้ซ้อมมาเยอะแล้ว

รอดแบบไหนเราไม่รอดเราไม่

การ มีประสบการณ์ ผ่านมาหลายงานแล้วค่ะ

ที่ชอบนะคะ แต่ละชุดก็จะให้มัน

แบบเดียวค่อนข้าง

ก็จะมีชุดตอนถ่ายข้างหน้า

ก็จะเป็นชุดที่ตอนเดินเข้าไปตัด
เค้กอีกชุดหนึ่งก็ทั้งหมดสามชุดค่ะ After
ตี้ไม่นับละกัน พี่ครับเห็นแก้หลายรอบเหมือนกันบินไปมาต่างประเทศ ใช่ ไม่คิดว่า

คิดว่าไปถึงวัดตัวแล้ว

ชุดได้เลย แต่มันมัน มันหลายรอบอะหลายรอบ
หลายรอบ ของผมนี่วันเดียวจบเลยครับ
พี่บอลใช้เวลาสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงร้านแรกหนึ่งชั่วโมงร้านที่สองแล้ว

น่าจะ กี่ปีถึงจะเสร็จสองสาม ปีเนาะ อยู่ริมน้ำครับเพราะว่าคุณพ่อเขาอยากน่าจะสอง ปีเสร็จค่ะ
บ้านที่ อยู่ใกล้ๆน้ำแล้วก็ออกนอกเมืองไปหน่อยแล้วก็เหมือน feel ประมาณว่า ลูก
แต่ละคนก็อยู่คนละหลังๆไปแล้วก็อยู่ในคล้ายๆหมู่บ้านเ
ล็กๆของ ครับ หมู่บ้านสุทธิเกียรติ ค่ะ อยู่เอ่อ

อยากให้มีเลยครับ แล้วตอนนี้เออแล้ววนการ เออ

เหลือน้อยมาก ก็ เลิกบุหรี่ ได้เมื่อไหร่ก็ เพราะว่าไม่ งั้น เขาก็

มีแอบเตือนเขาไหมคะว่าแบบน้อยลงกว่านี้หน่อยนะ

ส่วนมากเขาจะคอยคุมเองอยู่แล้ว

เอ้ยไม่ต้องเขาว่าเออเออใช่ลืมลืมลืม

ส่วนมากเขาค่อนข้างค่อนข้างเขาเรียกอะไรมีวินัยอยู่แล้ว

เราจะไปเที่ยวกันวันที่สามมกราครับ ค่ะ
ไปเอ่อไปไอซ์แลนด์ไปฝรั่งเศสแล้วก็ไป อิตาลีแต่อิตาลีค่ะ

ผมก็เลยไม่รู้ว่า อันนี้ อันนี้
ถ้าฮันนีมูนคิดว่าไปเที่ยวสองคนก็ไม่ใช่

เรียกว่า เป็นทริปยังไงคุยกันว่าจะไปเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงคะมันเกิดขึ้นได้ไง

คือตอนแรกกะว่าจะไปก่อนแต่งแต่เสร็จแล้วมันไม่ได้
ก็เลยต้องย้ายไปเป็นหลังแต่งค่ะซึ่งมันก็กระชั้นชิดเหมือนกัน
คนก็จะถามเยอะว่าทริปนั้นเป็นฮันนีมูนหรือเปล่า
แต่ว่าฮันนีมูนจริงๆยังไม่ได้ ยังไม่ได้ plan ไว้ค่ะ ยังไม่ได้plan
ถ้ามีก็คงสปรี
ไม่เคยก้าวก่ายอยู่แล้วครับเขาอยากทำอะไรเต็มที่เลย
ให้เลือกเองค่ะกี้ก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะ
ทำงานเหมือนเดิม แล้วก็ถ่ายละครเหมือนเดิม รับงานทุกงานเหมือนเดิมค่ะ

แต่งงานแล้ว love scene ได้

ก็ยังคุยคุยอยู่ค่ะยัง
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ยังไม่ได้เคาะอย่างอย่างเต็มเต็ม

ไม่เบรกค่ะที่จริงพรุ่งนี้ก็รับงานได้เลยนะ
ไม่ไม่เบรกค่ะมีงาน

ก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้

เหมือนแค่คำว่าแฟนอย่างเดียว

เขาก็เป็น ที่ปรึกษาผม

เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าด้วยความที่เรา

ชีวิตคู่ของเราได้ได้เต็มครับ

เราไม่ได้เป็นแค่เหมือนไม่ได้เป็นแค่แฟนอย่างเดียว
เราก็คอยเป็นอะไรให้กันและกัน

แล้วก็ คอยช่วยเหลือกันและกัน

ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นสามีภรรยากันแล้ว
แต่เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน

เป็นคนที่คิดบวก มากแล้วก็
ด้วยความที่เขามีความบวกตรงนี้
แฮปปี้แล้วก็มีความสุขแล้วก็ร่าเริงแล้วก็ เอ่อ ไปในทางที่ดีตรงนั้นไปด้วย
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เติมเต็มดีครับ
คำสัญญาซึ่งกันและกัน ที่จริงเราไม่ค่อยสัญญาอะไร ให้กันแล้วกันนะค่อนข้างที่เวลาจะทำอะไรเรา

ทำเลยมากกว่า ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย

ยะยาวสักเท่าไหร่ ค่ะ วางแผนยังไงในอนาคตต่อไปคะหลังจากเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว
ว่าเราก็คงเป็นอย่างนี้ครับพยายามจะให้เป็นอย่างนี้ให้ได้ตลอดไป
ใช่เพราะว่าถ้าเรามีความสุขในแบบของวันนี้ ก็น่าจะรักษาความสุขแบบนี้ไปให้ยาวที่สุดค่ะ ใช่ แล้ว หมายถึง การสร้างครอบครัวให้มั่นคงขึ้นทำธุรกิจหรือว่ามองอะไรไป ข้างหน้าด้วยกันอะไรอย่างอื ม
ของผมเองเนี่ยจริงๆเราก็ก็หนีไม่พ้นสุดท้ายก็คงต้อง ช่วยธุรกิจของที่บ้านอยู่ดีครับ

ไป เอ่ออนาคต ก็

ต้องตามนั้นครับ ลงช่วย ที่บ้าน ป๊อก มีอะไรจะบอกกี้ไหมคะวันนี้ป๊อกมีอะไรจะบอก กี้ไหมคะที่เขามาอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ ก็

ขอบคุณแรกครับที่ที่ที่

ให้เป็นคู่ที่จะ

พ่อของลูกเขาครับ อืม พี่ตอบคุณเนี่ย

เสียงสูงอีกแล้ว ค่ะเอ่อ
อืม
อะไรอะ

อีบิ

เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวไม่สวย

โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ป๊อกป๊อกเบียด
พี่โชว์แหวนหน่อย เดี๋ยวน้องต้องเขาไปส่งประเด็น ไหวไหม
กี้ปักกี้ปักกี้กล้องนี้หนึ่งสองอะ

อะหอมช็อตหนึ่ง ป๊อกป๊อกหอม วันมั่นยังไม่สมบูรณ์แบบเลย นาที สิบนาทีก็ได้ค่ะ พี่ป๊อกจ๋าพี่ป๊อกจ๋าหนึ่งสองสาม
พี่ป๊าฝากด้วย เอาใหม่เอาของมาเลย เอาหอมหอมนิดนึงครึ่งชั่วโมงค่ะพี่ป๊าค่ะ
โชว์แหวนด้วยโชว์แหวนด้วย โชว์แหวน มันจะมันจะ
เข้าไปเข้าไป
ที่สามที่สาม ต่อไป
เอาหมุนหมุน เออกี้หอมป๊อก
อันนี้หอม หอมฉันก่อน มือถือครับหน้าต่ำหน่อยครับ
เอาก็หอมแก้มพี่หน่อยอะ โอเค
ด้านนี้ด้วยที่ด้านนี้ด้วย สี่สี่ช็อตอะ
ครับป๊อกขยับมามันติดไมค์ไหม อ้าว พี่หอมป๊อก ดีค่ะดี โอเค ฝั่งนี้ด้วย
ไม่เห็นโดนเลยอะ
ดีครับดีนะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้ด้วยนะฝั่งซ้ายด้วยค่ะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะหมุนมาค่ะ
ความที่ด้านนี้ด้วย เอออะ